ปกติ เพียง หาย

เฮ้ย หาย เพียง หายยัง ไปขึ้นรถไปขึ้นรถ ครับ

โอ้โหมาบุกรุงโอ้โห
ปกติ เพียง หาย
เพียง หาย
เขาได้อาละวาดปีนเสาไฟนะครับ
แล้วก็ มีอาการ
คุ้มข้างอยู่ ผมก็เลย
พร้อมกำลังก็เข้าไประงับ เหตุ
พอไปถึงเขาก็มีอาการ

ปัสสาวะรด ศาลพระภูมิเจ้าที่

ผมก็เลยนึกถึงพระที่บ้านข้าว

นึกถึงพระอาจารย์ที่วัด หนองกวางวัดใหม่กวาง
ก็เลยว่าไปเลยตามที่ แต่
ผมไม่มีวิชาแล้วครับ ผมไม่มีไม่มีอะไรก็ทำ
ก็อยากให้ อยากให้เขาสงบ
แล้วจะได้พาไปโรงพยาบาล ก็ ครับเขาก็สงบครับเขาก็สงบแล้วผมก็บอกให้เขาขึ้น ขึ้นรถไปโรงพยาบาลด้วยกันผลผลปรากฏว่า
ตอนที่ไปเขาก็มีมีมีดอยู่ในกำลังถือมีดผมก็เลยดึงมีดออกด้วย
เขาเขายอมถอดปล่อยมีดออก